สถานการณ์ในการพาทั้ง สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ตอนนี้ตามรายงานข่าวที่ท่านได้รับกันจากช่องทางต่างเนี่ย

ล่าสุดสถานการณ์ต่างจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่ไปเกาะติดอยู่ที่พื้นที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
คุณอรัชพรและคุณยุธยาตุ้มมี
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ซึ่งปฏิบัติการนี้เนี่ยทางด้านของผู้บัญชาการสอรก็แถลงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว

จะเริ่มปฏิบัติการตามแผนก็คือการดำน้ำเข้าไปเจอกับเด็กข้างใน

ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่หลายๆคนก็ติดตามมาตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะตั้งแต่ที่ทางผู้บัญชาการสอรแถลงมาว่า

ก็เลยทำให้หลายคนอยากจะทราบข่าวดีเร็ว
ซึ่งต่างก็เป็นกำลังใจให้กับชุดดำน้ำเข้าไป
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับถ้ำจากต่างประเทศสิบสามคน
แล้วก็มีหน่วยซิลที่ต้องบอกว่าเป็นหน่วยซิลที่คัดเลือกเก่งสุด

ตั้งแต่สิบนาฬิกาและหลายคนก็ลุ้นมาตลอด
ซึ่งก็มีรายงานออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าสามคนออกมาแล้ว
คาดว่าอีกไม่นานก็จะทยอยออกมา
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำพาทุกคนเนี่ยออกมาได้อย่างปลอดภัย
คือเป็นภารกิจที่อยากให้สมบูรณ์แบบร้อย
หนึ่งก็คือทั้งสิบสามคนปลอดภัย
หน่วยซิลแล้วก็เจ้าหน้าที่จากต่างประเทศก็อยากให้ปลอดภัยด้วย กันนะครับซึ่ง
เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนที่จะอ่า
เส้นทางเข้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
สื่อมวลชนก็มารอค่อนข้างเยอะมากนะ
รถพยาบาล เหมือนออกมาจากทางอ่า
ทางเข้าถ้ำด้วยนะครับ

หลายคนตอนนี้มีกระแสข่าวออกมาในโลกออนไลน์เยอะว่า

ใช้อุปกรณ์ของอีลอน มัสก์หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ยังไม่มีการรายงานที่แน่นอนนะคะว่าตกลงแล้วได้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
แต่เบื้องต้นตามที่ผู้บัญชาการสอรแถลงเอาไว้ก็คือ
จะเป็นนักดำน้ำสองคนประกบหนึ่งคน
แต่ละคนจะออกมาห่างกันอาจจะทิ้งเวลาชั่วโมง
การเอาเชือกผูกตัว กับนักดำน้ำคนทางหน้า

ดำน้ำคนแรกนี่แหละที่จะเป็นคนถือถังออกซิเจน
กับ สัญญาณก็ อาจจะติดขัดหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เพราะว่าผู้ที่อยู่ที่พื้นที่เนี่ยเยอะจริงนะฮะ

เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างนะ